ส่วนอีกหนึ่งกิจกรรมนะครับที่หลายจังหวัดเขาจัดขึ้น
เรื่องของการแสดงมหรสบสมโพธิและการแสดงโขนเนื่อง
ในการพิธีถวายพระเภิงพระบรมศพในหลวงราชการที่เก้า
ก็มีมาให้อัปเดตกันด้วยเช่นกันครับ
ที่เห็นอยู่นี้นะครับนักศึกษาภาควิชา
นาฏดุริยางคศิลป์มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคล
ธัญบุรีนะครับจังหวัดปฐุมธานี
ก็มาพร้อมด้วยนักเรียนโรงเรียนสามโคกและโรงเรียนธรรมศาสตร์คลองหลวงนะครับ
ร่วมกันฝึกซ้อมการแสดงโขนรามเกียรชุดพระรามข้ามสมุทร
และยกรบเพื่อเตรียมแสดงหน้าพระเมลุมาตรจำลอง
เนื่องในการพิธีถวายพระเภิงพระบรมศพในหลวงราชการที่เก้า
ก็มีผู้แสดงทั้งหมดนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบคน
ฝึกซ้อมกันด้วยความมุ่งมั่นเพื่อให้สมพระเกียรติที่สุด
ทั้งยังปรับเปลี่ยนจัดท่วงท่าให้เหมาะสมกับจำนวนผู้แสดงและพื้นที่จริงอีกด้วยครับ
จะเห็นได้ว่าทุกคนมีความมุ่งมั่นตั้งใจมากเลยนะคะ
เช่นเดียวกับนักศึกษามหาวิทยาลัยสงขลานครินวิทยาเขตตรังกว่า ห้าร้อย คนค่ะ
ก็กำลังร่วมกันฝึกซ้อมการแสดงมหรสบสมโพธิและการแสดงโขนรามเกียรติ์
พระรามข้ามสมุทรและยกรบโดยซ้อมหนักมาเป็นแรมเดือนนะคะ
จึงมีความพร้อมกว่าร้อยละแปดสิบเพื่อเตรียมแสดงในการพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพ
เป็นการแสดงออกถึงความจงรักภักดีและเทิดพระเกียรติอย่างสูงสุดค่ะ
ไปกันที่นี่บ้างนะครับ นักศึกษากว่า หนึ่งร้อย คนจากสาขาวิชานาฏศิลป์และการละครมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม
ก็ร่วมกันซ้อมการแสดงมหรสพสมโพธิหน้าพระเมลุมาตรจำลองบริเวณสนามหน้าสารกลางจังหวัด
ในการพิธีถวายพระเภิงพระบรมศพในหลวงราชการที่เก้า
ซึ่งการแสดงนะครับจะมีทั้งหมดในสี่ชุดเพื่อแสดงถึงความอาลัยและความเศร้าโศกเสียใจของคนไทยทั่วทั้งประเทศ
รวมถึงการแสดงชุดพิเศษในชื่อฟ้อนรัชพัฒน์ร่วมใจอาลัยพ่อหลวง
ซึ่งจะใช้บทเพลงที่คณาจารย์และของมหาวิทยาลัยนะครับได้ประพันธ์เนื้อร้องและทำนองขึ้นมาใหม่
ยังคิดค้นท่าไร่รำเพื่อถ่ายทอดความอาลัยอย่างสุดซึ้งอีกด้วยนะครับ
นี่ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีการนะคะที่แสดงออกถึงความจงรักภักดีถวายแด่ในหลวงรัชกาลที่ เก้า
ของบรรดานิสิตนักศึกษาที่มีความสามารถทางด้านการแสดงหน้าตสินนะคะ